เล่นกันขนาดนี้เลย หัวจะหลดปลายเท้า ไม่มี อา ภรณ์ ใดๆมาคลุมนอกจากผ้ากันเปื้อน เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจตะ โก้เด้อ

เกงในมีแต่ไม่ใส่ ให้มันแกว่งไปแกว่งมาเวลาลูกค้ามาสั่งเนื้อ

เต็มจะเต็มขนาดไหนเนี่ยก้นเต็มเต็มเลยฮะเหตุการณ์นี้คือเป๊กโก้ทิติกรอายุ ยี่สิบห้า ปี
เป็นร้านเขียงเนื้อฝากใจใส่ทานตะวันชื่อร้านนะฮะเขียงเนื้อฝากใจใส่ทานตะวัน
โก้บอกร้านนี้จริงเป็นร้านพี่ชายนะแล้วเดิมทีมันขายไม่ค่อยดี

จังหวัดเชียงใหม่เจอ โอลิฟ แหวกอก โตเกียว กรอบ
ขายขนมโตเกียวเชียงใหม่ขายดิบขายดี
รอบนี้เป๊กโก้เลยขอทำบ้าง
เห็นโอลิฟเขาโชว์บนเป๊กโก้ก็เลยโชว์ล่าง

คนแบบเห็นแบบเต็มเลยแก้มก้นเขา
บางคนก็ดูเป็นเรื่องฮาจากนั้นมา

ลูกค้ามาแห่แหนมาไม่ขาดสายมาทำไม

และอยากมาดูคือเป็นความแปลกประหลาดของคนในพื้นที่
ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนแต่เจ้าหน้าที่

เป็นการกระทำอันควรขายหน้าต่อธารกำนัน

โทษปรับจริงไม่เกินห้าพันบาทนะ
แต่ตำรวจท่านเมตตาปรับห้าร้อยบาท

จะไม่ทำแบบนี้อีกต่อไปแล้วนะครับ
จริงเป๊กโก้งานนี้ไม่ใช่งานแรก
โก้แกชอบโชว์มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
โชว์ลูกคอก็ยังไม่พอโชว์ก้นอีกต่างหาก

นี่แหละฮะถ้าเอาช้างออกเนี่ยเต็ม